อีกแล้วค่ะคุณผู้ชมไฮโซปราวานกับเพื่อนทั้งหมดสามคนนะคะ
ซิ่งรถหรูเบลลี่คันละประมาณสามสิบล้าน ครับ
ประสบอุบัติเหตุแล้วไฟลุกไหม้อืม
ไฟลุกไหม้ทั้งคันแบบนี้

ลุกไหม้ทั้งคันจะเหลืออะไรคะ ไม่เหลือสิฮะ
รถเหลือซากคนน่ะเหลือเชื่อ ทำไมอะ
รอดทั้งสามคนค่ะโอ้โห
โอ้โหคุณผู้ชมดูนะคะนี่รถหรูคันละสามสิบล้านอะ
คือเดาว่าพอชนปุ๊บเนี่ยไฟยังไม่ลุกไหม้หรอก
เขาก็เลยหนีออกมาได้ เออ ถูกต้องค่ะ
นี่แหละค่ะสติยังดีอยู่นะคะรีบวิ่งหนีตายออกมาก่อนเลยนะคะโอ้โห
กว่าจะดับเพลิงได้นะคะแล้วเห็นไหมเห็นไหมระดมฉีดน้ำกันไปแบบนี้ค่ะแต่ก็ไม่ทันนะ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วไฟมันลุกไหม้รุนแรงค่ะ
วอดทั้งคันเลยนะคะนี่เหลือซากแบบนี้
ล้าน นี่เดิมเป็นรถอะไรดูไม่รู้เรื่องเลย สามสิบล้านหายไป
ดูไม่ออกเลยใช่ไหมคะสภาพก่อนหน้าเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรทะเบียนอะไร
ใช่ค่ะดูไม่ออกแล้วค่ะนี่ค่ะคันนี้ค่ะ โอ้ before กับ after นะคะเห็นไหมคะก่อนกับหลังเกิดเหตุไฟไฟไหม้นะคะเอาทะเบียนรถไปก่อนละกัน โอ้โห
เบลลี่คันนี้นะคะทะเบียนก็คือหนึ่งขอไข่สวรศรีเจ็ดสี่สองหกกรุงเทพมหานครนะคะ
ครับ โอ้โหดูสภาพสิคะ เอาล่ะแต่ว่ายังเคราะห์ดีนะคะ
ทั้งสามชีวิตรอดตายมาได้แบบบุดหวิดเลยนะคะแล้วทั้งสามคนตอนที่กู้ภัยแล้วก็ตำรวจ
ดับเพลิงไปถึงเนี่ยก็ยังยืนในจุดเกิดเหตุอยู่เลยนะคะ
อันนี้ก่อนที่จะไฟลุกไหม้นะคะหนีหนีตายออกมาได้
ทั้งสามคนเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วสักพักหนึ่ง อืม
ตอนที่ยืนดูรถตัวเองอยู่ไฟพลุบขึ้นมาเลยพี่เบิร์ต โอ้บางคนบอกว่า โอ้
ไหนไฟลุกไหม้อะนี่ค่ะ ตอนที่หนีตายออกมาได้แล้ว
มายืนดูรถของตัวเอง แต่ภาพเมื่อสักครู่ตอนที่ไฟยังไม่ลุกไหม้เนี่ย
ฟ้ายังสว่างอยู่เลยนะ เออแล้วตอนลุกไหม้คือตอนดึกเลย ใช่ค่ะ
คือตอนที่ประสบเหตุจริงสักประมาณห้าหกโมงเย็น
แต่ตอนนี้จังหวะที่ไฟลุกไหม้เนี่ยสักประมาณทุ่มหนึ่งแล้ว
ทุ่มหนึ่งของเมื่อวานนะคะทีนี้ไปสอบปากคำไฮโซปาวานนะคะ
คุณไฮโซประวานเนี่ยบอกว่าขับรถมาจากเขาหลักในอำเภอตะกั่วป่าของจังหวัดพังงาแล้วตอนที่ขับอยู่เนี่ยนะคะ
รถเสียหลักขณะที่เข้าโค้งบ้านขนิมในตำบลทุ่งมะพร้าว
แล้วรถเสียหลักไปชนเข้ากับเหล็กกั้นทางโค้ง
จนกระทั่งตกลงไปข้างทางแล้วรถเนี่ยสามารถวกกลับขึ้นมาได้นะ
ขึ้นมาจากข้างทางได้ค่ะมาอยู่บนถนน
แต่ใต้ท้องรถเนี่ยลากเอาย่าแห้งติดมาด้วย
หลังจากนั้นคนในรถเนี่ยก็ออกมาจากรถโอ้โหเคราะห์ดีมากเลยอะ
คำว่าหุดหวิดเถอะค่ะครับมายืนดูรถอยู่นะคะ
ปรากฏว่าจู่ดีก็มีควันพวยพุ่งออกมา
มีประกายไฟใต้ท้องรถแล้วก็ไฟไหม้ค่ะ อืม
ไฟไหม้นะคะรถคันนี้สามสิบล้านคุณประวันบอกแบบนี้นะคะ
ไฟไหม้วอดทั้งคันแบบนี้ค่ะเบื้องต้นตำรวจเองมีการแจ้งข้อหานะคะ
แจ้งข้อกล่าวหาคือขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินเสียหายเพราะว่า
เหล็กกั้นทางโค้งของทางหลวงเนี่ยเสียหายไงคะ นะคะ ครับ
แล้วจะบอกว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่ไฮโซประวานประสบอุบัติเหตุ
ใหญ่ขนาดนี้นะคะบางคนเนี่ยไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ข่าวนะคะ
บอกว่าแมวเก้าชีวิตนี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ครั้งก่อนนู่นนะคะ
มันได้ปียัง มีนาคมพอดีเลยมีนาคมของปีที่แล้ว
ใช่ค่ะนะคะไปประสบเหตุขับรถเก๋งหรูชนเสาไฟฟ้าหน้าโรงเรียนในอำเภอเมืองภูเก็ต
ครั้งนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะต้องนอนรักษาตัวนานนับเดือนเลยนะคะ

สำหรับไฮโซปราวานอิสระเนี่ยเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชื่อดัง
ซึ่งสืบทอดธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จากรุ่นคุณปู่ก็คือคุณชาญอิสระ อืม
นี่ค่ะคนนี้ค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะที่สามารถรอดตายมาได้แบบหวุดหวิดจาก
อุบัติเหตุทางถนนนะคะโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะ
อ่านมาจนถึงตอนนี้ไม่เห็นมีรายงานตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์เลย เนาะ เอ อ
หรือว่าอาจจะมีไม่แน่ใจนะฮะ